สธิฆราช

กลับมาพบกันกับศึกสุดที่รัก
ศึกพิสูจน์ความรู้ใจสไตล์โรแมนติก

เราก็ได้คู่รักนางร้ายสุดเซ็กซี่

กับศึกรักต้องอุ้มครับ
เรากลับมาที่ศึกรักต้องอุ้มนะครับ

คุณเตอร์ครับให้คุณเข้าใจไว้นะฮะ

ที่เหลือก็คงจะเก็บเป็นการศึกษาให้ลูก

เดี๋ยวฉลาดคุมไม่อยู่นะฮะ

สองสี่ เอ่อ โอ้สองสี่เลยเหรอ

แล้วแล้วจะมียังไงจะมีจัดพิเศษอะไรให้ไหม
อะไรนะคะ ไม่มีสิบ จัดพิเศษอะไรให้
ของเงินท่านนั้นถือว่าเยอะแล้วสำหรับเตอร์ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเตอร์อุ้มไม่ได้
โดน สิบเปอร์เซ็นต์กลับมาให้ใส่ กลับมาคืนในกระ
เรียกได้ว่าเขาสู้ตายอะวันนี้
รับรองว่าไม่ปล่อยเลยนะครับอะขอเชิญพบกับเครื่อง
รักเลยครับ กติกาศึกรักต้องอุ้มในรอบนี้คู่รักที่ได้ผ่านมาเจอกับเครื่องพิสูจน์รักฝ่ายชายต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้โดยที่ฝ่ายหญิงจะเปิดป้าย
ซึ่งมีสิทธิ์เลือกได้เพียงห้าแผ่นป้าย
จากทั้งหมดสิบแผ่นป้าย
แบ่งเป็นป้ายเงินรางวัลห้าแผ่นป้าย
และแผ่นป้ายเวลาอีกห้าแผ่นป้าย
หากเปิดได้ป้ายเป็นเงินรางวัลทั้งห้าแผ่นป้าย
ก็รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
แต่ถ้าเปิดได้ป้ายเวลาทั้งห้าแผ่นป้าย
และอุ้มได้ครบตามเวลารวมทั้งหมด
ก็รับไปเลย หนึ่งแสนบาท
ฝ่ายชายจะต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้
กับเวลาตั้งต้นที่ หกสิบ วินาที
และจะบวกเพิ่มตามเวลาที่ฝ่ายหญิงเปิดแผ่นป้ายได้

ก็รับเงินรางวัลติดมือกลับบ้าน

ทำฝ่ายหญิงตกโดนเซ็นเซอร์ของเครื่องพิสูจน์รัก
เกมจะจบหยุดการแข่งขันทันที

เออนะฮะพร้อม
โอ้โห ไม่ได้ล้านแล้วหาแสนให้เจอ

ถ้าได้เวลาอีกนี่มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งแสนบาทนะครับ

อีกสามป้ายเป็นเป็นเวลา

อีกสองป้ายเท่านั้น หนึ่ง หนึ่งค่ะหนึ่ง

สิบวินาทีครับอุ้มไปครับเวลานะเวลา
และตอนนี้คุณกีต้าก็เปิดได้ป้ายเวลาทั้งหมดสามป้าย
ก็ต้องมาลุ้นกันล่ะครับ
เวลา ฟับโอ้ แล้ว
ไม่ใช่แล้วตอนนี้มีเงินแล้วสะสมอยู่ หนึ่งหมื่น บาท
เอา หล่นหล่น
โอ้เซ็นเซอร์ของเรา

ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า
ไข่พะโล้ของเราได้ผลจริง ๆ ครับ

วางภรรยาลงอย่างนุ่มนวลมาก
ผมให้หนึ่งป้ายคุณเลือกเลย

เอาสามแล้วกันค่ะ
ถ้าเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้เพิ่มขึ้น
พร้อมแล้วเปิดออกมาเป็น

สำหรับเงินรางวัลของคู่ของคุณนะครับผม

แล้วจริงแล้วเงินรางวัลมันอยู่ที่ป้ายไหนครับคุณทั้งสอง
คุณคิดว่าต่อไปนะครับมีสอง ห้า หก เก้า สิบเงินอยู่ที่ไหนครับ

คิดว่าเป็นหมายเลขห้าเป็นเงินนั่นก็คือ
ไม่ใช่ครับยังคุณยังเลือกเวลาอยู่คุณจะทำโทษสามีของคุณหรือยังไงเนี่ยฮะ

ไม่ใช่ครับคุณสองคนนะครับสื่อสารกันให้ดีนะฮะ
สุดท้ายที่เหลืออยู่แน่นอนครับหมายเลขสองนี่นะฮะ
ก็คือเงินรางวัลนะฮะแล้วก็หมายเลขหกครับ
เงินรางวัลและสุดท้ายนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทอยู่ที่หมายเลขเก้านะฮะ

วันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่มาสนุกกับพวกเรานะครับ

ผมอยากจะให้มีคติเตือนใจอะไรยังไงสำหรับคู่
ข้าวใหม่ปลามันหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขแบบคุณเนี่ย

อย่างแรกเลยอยากจะฝากทุกทุกทุกคู่เลยแล้วกันสำหรับคุณสามีด้วยคือความซื่อสัตย์ไม่จำเป็นว่าความซื่อสัตย์นี้ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมีคนอื่น แต่ความซื่อสัตย์ในการดูแลซึ่งกันและกัน เอ่อไม่โกหกกันเพื่อไม่โกหกกันแล้วเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าให้อภัยหรือว่าคำว่าขอโทษมา อ่า ครับ
แต่ถ้าวันหนึ่งมันมีการผิดพลาดไปแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการให้อภัยซึ่งกันและกัน
ภัยครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ
เอาละครับคุณเตอร์ครับคุณมีอะไรอยากจะกล่าวไหมครับว่าผมผิดไปแล้วหรืออะไรยังไง
อย่าอุ้มเมียนะครับ
อย่าอุ้มเมียครับเตือนไว้ก่อนนะครับ
ถ้าไม่มั่นใจครับ ถ้าไม่มั่นใจอย่าอุ้มเมียนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับก็อยากจะบอกไว้นะครับว่าเมียนั้นเหมือนกับสินค้าลดราคา
นั่นก็เพราะว่าเมียถูกเสมอนะครับนะฮะเพื่อความปลอดภัย ทุกคน
สังเวียนรักของสองหนุ่มนักมวย สมจิตจงจอหอ และเขาทรายแกเล็กซี่
ที่ควงคู่หวานใจมาร่วมศึกพิสูจน์รัก
จะสนุกแค่ไหนติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ